คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของพระมณัฐนะฮะ
หลังจากที่ท่านติดอยู่ในถ้ำพระไสงามที่เนินมะปรางพิศนุโลก
วันสี่คืน ฝนตกหนักนะครับน้ำก็ท่วมถ้ำปิดทางเข้าออก
วันนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือพระมณัฐออกมาได้แล้วนะฮะ
ติดอยู่ด้านในเนี่ยห้าวันสี่คืนนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ำพระไสงามที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
เดี๋ยวไปดูภาพนะครับในช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถช่วยเหลือพระมณัฐออกมาได้นะฮะ
นี่คือภาพที่ช่วยเหลือออกมาในช่วง สายสายวันนี้นะครับ ค่ะ
ตรงนี้นะฮะ คือตอนที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือกันเนี่ย
ชุดช่วยเหลือเนี่ยก็ยัง หวั่นจะซ้ำรอย กรณี ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอยู่ โอ้ยมันลื่นจังเลย
เพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันคล้ายกันเลยนะฮะ
พระมณัฐท่านเข้าไปในพื้นที่ถ้ำพระไสงาม ตั้งแต่ช่วงวันที่สามเมษายน นะฮะ ค่ะ
เพื่อไปนั่งวิปัสนากรรมฐานปกติมาแบบนี้ทุกปี
เมษายนก็เป็นช่วงหน้าร้อน นะแต่ปีนี้มีพายุฤดูร้อนแล้วฝนมาเร็วมาเยอะ
ในช่วงสามสี่วันที่ผ่านมา ก็เลยติดค้างอยู่ด้านในนี่เป็นภาพของพระมนัสนะครับ
ที่ชุดกู้ภัยเนี่ยดำน้ำผ่านจุดที่ยากลำบากแล้วไปเจอท่านอยู่ด้านในถ้ำจุดที่เป็นเนินสูง
ค่ะ ติดอยู่ห้าวันสี่คืนเนี่ยอยู่ต่อคงไม่ไหวแน่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยดำน้ำเข้ามา ก็เลยบอก
การหายจงหายใจ แล้วก็ดำน้ำออกไปห้าวันสี่คืนเจอพระมนัสอยู่จุดเนินสูงภายในถ้ำ
สภาพเนี่ยอิดโรยนะครับแล้วก็พาดำน้ำออกไปได้อย่างปลอดภัยนี่นะฮะ

นี่ฮะอุ้ยน้ำนี่เห็นไหม นี่ขนาดลดลงไปแล้วนะ ลึกนะคะ อืม
เมื่อวานนี้ลึกกว่านี้นะครับ ตรงจุดนี้ครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหด้านในคือเห็นภาพแล้วเหมือนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะ
ใช่ ค่ะ เหมือนต้นที่หมูป่านะ แต่ถ้ำถ้าเกิดเปรียบเทียบณจุดนี้เนี่ย
ที่เข้าไปเจอเนี่ย เข้าไปไม่ได้ลึกเหมือนตอนทีมหมูป่าที่เข้าไปตอนนั้น
นะฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นคลิปวินาทีที่นักประดาน้ำแล้วก็กู้ภัยนะครับ
ดำน้ำไปช่วยเหลือพระมณัฐนะฮะพระมณัฐเขมโกนะครับ
หรือว่าพระนัทท่านอายุสี่สิบหกปีนะครับ ก็นำออกมาจากจุดที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
หลังจากเข้าไปนั่งวิปัสนากรรมฐานในถ้ำพระไสงามที่หมู่แปดตะบนเนินมะปราง
อำเภอเนินมปรางจังหวัดพิศนุโลกติดอยู่ในนี้ห้าวันสี่คืนนะฮะ
พระมณัฐ เจ้าหน้าที่บอก นิมนต์หลวงพ่อต้องใส่อุปกรณ์ดำน้ำ
แล้วกู้ภัยก็ดำประกบท่านไปถึงในโถงจุดที่เป็นเนินทราย
แล้วก็นั่งพักก่อนนี่นะฮะ เส้นทางต่างในถ้ำนะครับ
ให้ท่านนั่งพักอยู่จุดหนึ่งเพื่อตรวจร่างกายเบื้องต้น
ตอนนั้นพบว่าพระมณัฐมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยนะฮะ แต่ประโยคแรกที่บอกกับกู้ภัยเนี่ยก็คือ
ปกติดีอาการปกติดีนะฮะท่านก็บอกกับกู้ภัย
หลังจากนั้นกู้ภัยให้พระมณัฐท่านนิมนต์ว่าต้องเปลื้องจีวรออกก่อนนะฮะ
พร้อมกับให้ดื่มน้ำเกลือแร่แล้วก็ใช้ผ้าห่มฟรอยฉุกเฉินนะฮะ
ห่อหุ้มตัวเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย
นะฮะที่เห็นฟลอยนะครับท่านผู้ชมครับต้องเพิ่มความอบอุ่นนะฮะ คือไม่งั้นถ้าเป็น
งอะโอ้โหหนาวใช่นะฮะนี่ครับจากการพูดคุยพบว่าพระมณัฐท่าน
ตอบโต้ได้ปกตินะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วก็ได้พูดคุยด้วยนะครับ
นี่ตอนที่ออกมานะครับก็นำขึ้นรถพยาบาลนะครับ
หลังจากที่นั่งพักตรวจร่างกายแล้ว นี่ฮะ ห่มผ้าแทนจีวรที่เปียกชุ่ม
เดินออกมาจากถ้ำพระไสงามเนี่ยหากดูจากภาพก็จะเห็นว่าพระมนัสท่านก็ยัง พอแข็งแรงอยู่นะฮะ
ขณะเดินออกมานะครับเดินออกมาเองนะครับไม่ต้องให้ใครประคองนะฮะ
ก็มีเพียงผ้าขนหนูที่ห่มกันหนาวนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารเจ้าหน้าที่ปอพ.
ก็ปรบมือกันด้วยความดีใจแล้วฮะที่เห็นพระเนี่ยรอดปลอดภัยออกมาได้นะครับ

เช่นดีครับ ตอนนี้กำลังวัดความดันอยู่นะคะ

รีบเข้าไปตรวจอาการเบื้องต้นก่อนนะครับ
ตรวจชีพจรตรวจอาการเบื้องต้นบนรถกู้ชีพนะครับ
สอบถามหลวงพ่อว่าเป็นยังไงบ้าง
มณัฐท่านก็บอกว่าไม่เป็นอะไรนะครับก็มีร่างกายอ่อนเพลียอ่อนแอเนี่ยนะฮะ
เก้าเก้า ตอนนี้กำลังวัดความดันอยู่นะคะ เจนดีครับ ขออนุญาตนะ
หลังจากตรวจร่างกายพระมณัฐเสร็จนะครับตรวจเบื้องต้นนะครับ
ทีมแพทย์ ก็ได้ นิมนต์พระมณัฐท่านขึ้นรถ ไปที่โรงพยาบาลเนินมะปรางทันทีนะครับ
คือต้องพาไปโรงพยาบาลก่อนเพื่อไปให้น้ำเกลือเพื่อไปดูอาการแทรกซ้อนก่อนนะครับ
แน่นอนว่าอาการเนี่ยคือต้องอ่อนเพลียจากการขาดอาหารอยู่หลายวันนะฮะ
แล้วก็พบว่ามีกู้ภัยคนหนึ่งที่บาดเจ็บด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเนี่ย มีบาดเจ็บที่ขาอยู่นายหนึ่งจากการเข้าไปช่วยเหลือพระมณัฐนะครับ
เห็นว่าเพื่อนเนี่ยต้องช่วยกันประคองช่วยกันหามออกมานะฮะ
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลก็มีบาดเจ็บไปคนหนึ่ง
ค่ะ ภารกิจก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ครับ ครับ
ทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปไล่เรียงเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาของวันที่ สาม เมษายนค่ะ
พระมณัฐเนี่ยท่านเข้าไปนั่งวิปัสนาในถ้ำพระไสงาม
ตอนนั้นมีฝนตกหนักในพื้นที่แล้วก็ตกต่อเนื่องด้วย
ตั้งแต่วันที่สี่ ห้า หกเมษายนนะคะ
พระมณัฐเนี่ยออกไม่ได้ค่ะ
ซึ่งปกติทุกวันจะมีชาวบ้านเข้าไปใส่บาท
แล้วก็ถวายอาหารพระมณัฐเป็นประจำนะคะ
ต่อมาในวันที่หกเมษายนเวลาสิบสามนาฬิกาบ่ายโมง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญสถานพิทักษ์บุญสถานพิศนุโลกนะคะ

ชาวบ้านยืนยันบอกว่าพระมณัฐเนี่ยยังไม่ออกมานะ
แล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีใครรู้ชะตากรรมด้วย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบในพื้นที่เนี่ย
ก็ยังคงมีฝนตกหนักแล้วก็ต่อเนื่องด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพูดคุยกับพระธงชัย

แต่ว่าท่านอยู่คนละโถงกันนะออกมาได้ก่อน
พระทงชัยเนี่ยท่านเล่าว่าวันที่สองเมษายนค่ะ
ท่านกับพระมณัฐเดินทุดงมาจากที่คนละที่กันนะคะ
แล้วก็มาเจอกันที่สำนักสงฆ์ถ้ำพระไสงาม
ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปในถ้ำเพื่อวิปัสนากรรมฐาน
จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่สามเมษายนค่ะ พระธงชัยและพระมนัสท่านเดินออกมาด้านนอก
เพื่อเตรียมของยังชีพเช่นน้ำดื่มเกลือแร่กลูโค้ดแล้วก็กรดพระนะคะ
จากนั้นพระมณัฐกับพระทงชัยก็พากันเดินเข้าไปในถ้ำพร้อมกัน
ช่วงเที่ยงแล้วต่างคนก็ ไปหามุมสงบของตนเองนะฮะกระทั่งมาถึงทางแยก
ก่อนที่จะถึงปากคอหารพระมณัฐเนี่ยท่านตัดสินใจเดินมุดไปอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำ
ส่วนพระธงชัยเนี่ยตัดสินใจปักกรดนั่งอยู่อีกฝั่งของคอหารซึ่งอยู่ด้านปากถ้ำนะคะ
ระหว่างนั่งสมาธิสังเกตด้านนอกคล้ายกับว่ามีฝนตกน้ำในถ้ำเริ่มไหลแรง
แล้วก็มีปริมาณสูงขึ้น ก็เลยตะโกนบอกพระมณัฐบอกว่ามีน้ำไหลจากถ้ำ
แต่ตอนนั้นก็ไม่มีเสียงตอบรับนะฮะพระทงชัยก็เลยเข้าใจว่าพระมณัฐเนี่ย
น่าจะเดินเข้าไปในถ้ำจนลึกจนไม่ไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงเอ่อ
ของพระทงชัยนะคะพระทงชัยท่านก็เลยตัดสินใจ
เดินออกมาที่ปากถ้ำพระมณัฐตอนนั้นไม่ได้เดินออกตามมานะคะ
จนกระทั่งมาทราบว่าพระมณัฐติดอยู่ในถ้ำ
แล้วน้ำท่วมปิดเส้นทางมุดคอหารของถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัดสินใจไปบอกประธานสำนักสงฆ์ให้ตามคนมาช่วยเหลือนะฮะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงพระทงชัยกันหน่อยค่ะ มาขอตัวมาอยู่โขงนอก
สงนอกมันจะอยู่สูงกว่า แต่ท่านที่พระอาจารย์ดรมนัสนั่งอยู่นั้นนะ
เป็นถ้ำต่ำโถงต่ำน้ำขังได้ง่าย เวลานั้นก็เป็นเวลากลางคืนมันมืด
ตอนมืดต่างคนก็ต่างทำความเพียรกัน พอฉายไฟมาดูได้มันมันไม่ทันแล้ว
น้ำมาท่วมปากถ้ำแล้วท่านก็ชวน ชวนก็มาด้วยกันนั่นแหละ
มาด้วยกันเข้าพร้อมกัน เข้าพร้อมกันแต่นั่งคนละที่แค่นั้นเอง
เข้าไปช่วยไม่ได้แล้วปากถ้ำมันปิดแล้ว แล้วก็หาทางช่วยท่าน
คุณลสลินครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราอยู่ในพื้นที่ของ
ถ้ำพระไสงามที่เนินมะปรางพิศนุโลกเพราะว่าฟังจากที่กู้ภัยบอก
หรือว่าพระท่านบอกเนี่ยแสดงว่าด้านในเนี่ยโอ้โห
ต้องลึกลับซับซ้อนหรือว่ามีความยากในการเข้าไป
ช่วยเหลือนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ
ท่านผู้ชมครับเข้าไปดูพร้อมกันนะครับ
ทีวีนะครับถ้ำพระไสงามที่พระมณัฐท่านติด
อยู่ด้านในแล้วต้องเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมีจุดตรงไหนที่
ลำบากจุดตรงไหนเดินได้จุดตรงไหนต้องดำต้องช่วยเจอเนิน
เจอความลึกยังไงเนี่ยตามผมเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านในถ้ำพระไสงามที่
เนินมะปรางพิษณุโลกแล้วนะครับด้านในถ้ำก็นี่แหละฮะค่อนข้างจะ
มืดทีเดียวนะครับคือถ้าดูจากปากทางลงเข้าถ้ำเนี่ยนะฮะจะมี
ความชันลงไปเนี่ยสามสิบองศานะครับหลังจากนั้นจะเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดินเข้าไปได้อีกสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เมตร
แต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวลดเลี้ยวมากเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยนะครับเดินต้องระมัดระวังทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
เดินไปตรงเนี้ยเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะมีทางไปต่อได้อีกเดี๋ยวจะไปเจอทางราบแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับผ่านเส้นทางรถเลี้ยวคดเคี้ยวมาถึงตรงนี้เนี่ยผมมาเจอทางราบแล้วนะครับเป็นทางราบที่เดินเท้าได้
ถ้าเราเดินต่อไปสักสองร้อยเมตรจะเจอกับสามแยกนะครับทางสามแยกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเป็นทางน้ำไหลแล้วก็ออกไปยังสำนักสงฆ์ได้ แต่ถ้าต้องการทะลุเข้าไปด้านในถ้ำต้องเลี้ยวซ้ายนะฮะ
เลี้ยวซ้ายจะไปเจอแอ่งกระทะก่อนเป็นแอ่งกระทะที่มีความยากลำบากพอสมควรโดยเฉพาะถ้าถูกน้ำท่วมขังแบบช่วงเวลานี้นะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้จะไปเจอจุดที่เป็นเนินอยู่ด้านในเนินตรงนี้คาดว่าพระท่านเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นรอความช่วยเหลืออยู่ถ้าต้องการช่วยพระต้องผ่านแอ่งกระทะตรงนี้เข้าไปให้ได้เดี๋ยว

พื้นที่แอ่งกระทะตรงนี้ถ้าจะไปสำรวจพื้นที่เพื่อจะดูว่าพระท่านอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่มันมีอุปสรรคสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของจุดที่แคบที่สุดของแอ่งกระทะตรงนี้นะฮะจุดที่แคบที่สุดตรงนี้เนี่ยก็เนื่องมาจากเรื่องของหินย้อยเป็นหินที่ย้อยลงมาจากผนังถ้ำนะครับตรงนี้นะฮะ

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูแผนปฏิบัติการในการค้นหาพระมนัสนะที่ติดอยู่ในถ้ำเนี่ยห้าวันสี่คืนด้วยกันนะคะ
สำหรับแผนปฏิบัติการค้นหาค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญสถาน
จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยคือณตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ได้รับแจ้งจากพระพิโมกประพัสโรค่ะ
ท่านเป็นประธานสำนักที่พักสงฆ์ถ้ำพระไสงาม
คือท่านบอกว่ามีพระมณัฐเข้าไปนั่งวิปัสนากรรมฐาน
แล้วก็ไปติดอยู่ในถ้ำไม่สามารถที่จะออกมาได้นะคะ
ทีมกู้ภัยก็เลยส่งกำลัง
ตอนนั้นส่งมากว่าสามสิบคนเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
ก็เริ่มมีปฏิบัติการเดินค้นหาภายในถ้ำ
ตั้งแต่เวลาสักประมาณบ่ายสามของวันที่หกเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ขณะนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมีข้อมูลว่า
พระมณัฐเนี่ยท่านเดินเข้าไปนะ
เดินเข้าไปในถ้ำตั้งแต่วันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
ทำให้ทีมกู้ภัยต้องรีบทำงานแข่งกับเวลา
เนื่องจากถ้าเกิดว่าปล่อยเวลาล่วงเลยไป

เสี่ยงที่จะมรณภาพเพราะขาดอาหารนะคะ
แต่การค้นหาในช่วงแรกคุณผู้ชมต้องยอมรับเลยนะคะว่า
เจ้าหน้าที่คือทำงานกันอย่างหนักหน่วงเดินค้นหา
จนกระทั่งมาถึงแอ่งน้ำในถ้ำที่เป็นคอหาร
ห่างจากปากถ้ำไปสักประมาณสี่ร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ตอนนั้นประเมินสถานการณ์แล้วว่า
ต้องใช้นักประดาน้ำใช้อุปกรณ์ในการดำน้ำ
ในการที่จะไปตามหาพระมณัฐต่อ
กระทั่งการค้นหาต้องหยุดลงช่วงสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
เพราะตอนที่ค้นหาณตอนนั้นสภาพอากาศไม่เป็นใจค่ะ
ฝนตกลงมาบวกกับภายในถ้ำเริ่มมีน้ำไหลออกมา
ลักษณะน้ำก็ไหลเชี่ยวกรากนะคะ
จากนั้นทีมกู้ภัยก็เลยตัดสินใจค่ะ

ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่มีความพร้อม
มีทักษะในการดำน้ำในถ้ำ
จนทำให้มีหลายหน่วยงานประสานเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ
กระทั่งภารกิจวันนี้เริ่มต้นขึ้นช่วงเวลาเก้านาฬิกา
ก็ล่าช้ากว่ากำหนดเดิมไปหนึ่งชั่วโมง

พื้นที่ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางของจังหวัดพิศนุโลกเนี่ย

ทำให้ทางเข้าสำนักสงฆ์ที่มีลักษณะเป็นดินโครน
มีความเละรถของเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถเข้ามาได้
มีรถของเจ้าหน้าที่หลายคันค่ะที่ติดลม
จนเจ้าหน้าที่ท่านอื่นก็ต้องช่วยกันเข็น
แล้วก็นำรถลากมาช่วยลากขึ้นจากหล่มค่ะ
แต่เมื่อทุกหน่วยงานสามารถเข้าพื้นที่ได้นะคะ
ตอนนั้นก็มีการประชุมหารือร่วมกัน
ระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารของกองทัพภาคที่สาม
เจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
กู้ภัยฝ่ายปกครองท้องถิ่น
ก็วางแผนในการเข้าไปช่วยเหลือพระมณัฐ
ก่อนที่จะมีการสรุปแผนงานช่วยเหลือไว้สองแนวทางคือ
ดำน้ำออกมาแล้วก็สูบน้ำออกจากถ้ำ
ก่อนที่จะมีการประเมินสถานการณ์ว่า
จะนำเครื่องสูบน้ำจำนวนสองเครื่อง
สูบน้ำออกจากจุดที่เป็นคอหารแอ่งน้ำภายในถ้ำ
จุดนั้นมีความลึกของน้ำสักประมาณสี่เมตร
หรือมีปริมาณน้ำท่วมขังอยู่สักประมาณหกร้อยสี่สิบลูกบาทเมตร
ซึ่งจากการวางแผนไว้ก็คือนะคะ
เจ้าหน้าที่จะนำเครื่องสูบน้ำเข้าไปวาง
ตรงทางสามแยกก่อนถึงแอ่งน้ำจำนวนสองเครื่อง
และจะ ต่อสายเดินเครื่องสูบน้ำทันที
โดยเครื่องสูบน้ำนี้จะสามารถสูบน้ำได้
เครื่องละ๑๒๐ลูกบาทเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้
ก็จะมีการเดินเครื่องเป็นเวลาคือสองชั่วโมง
แล้วถ้าเกิดว่าการสูบน้ำประจวบเหมาะกับว่า
ฝนเนี่ยไม่ตกลงมาไม่เทลงมาเพิ่มเติมแอ่ง

มีความลึกสี่เมตรก็จะเหลือประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
คือตอนที่มันลึกเนี่ยที่ลึกสี่เมตร
แล้วน้ำมันเต็มอยู่เนี่ยค่ะคือโอ้โห

แต่พอสูบน้ำออกไปเนี่ยมันเหลือน้ำแค่หนึ่งจุดห้าเมตร

ก็ยังพอลุยไหวใช่ไหมหนึ่งจุดห้าเมตร
ปริมาตรน้ำก็ออกไปเยอะนะคะครับอ่า

มีการคาดคณีจากสภาพอากาศตอนนั้นนะคะ
พบว่ามีแดดออกแล้วก็ไม่มีฝนด้วย
ก็เลยมีการส่งนักประดาน้ำจำนวนสิบคน

เดินเท้าเข้าไปในถ้ำเพื่อสำรวจระดับน้ำ
ก่อนที่ช่วงสักประมาณสิบโมงครึ่งของวันนี้ค่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่ด้านในก็ส่งสัญญาณออกมาว่า
ระดับน้ำตรงคอหารในถ้ำ
ลดระดับลงจากเมื่อวาน สิบห้า เซนติเมตร
แล้วก็ตอนที่พบพระมณัฐแล้ว
ทำให้มีการเปลี่ยนแผนการช่วยเหลือ
คือการส่งนักประดาน้ำเข้าไปอยู่กับพระมณัฐ

ใช้เวลาตรงนี้นะคะ ตนกับพระมณัฐ

สุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ

เพราะว่าไม่ต้องสูบจนเหลือเมตรห้าสิบแล้ว

ใช้นักประดาน้ำนะคะดำน้ำเข้าไปก่อน
แล้วก็ใช้เชือกมัดตัวพระมณัฐค่ะ
โดยมีทีมกู้ภัยประกบด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสี่คน
ที่ยากที่สุดก็คือบริเวณก่อนถึงปากถ้ำ

ตรงนี้ระยะทางในการดำน้ำออกมาสิบห้าเมตรค่ะ
ตรงนี้ต้องดำแบบสิบห้าเมตรแบบไม่ได้ขึ้นมาเลย

แต่สุดท้ายแล้วก็ผ่านจุดดังกล่าวมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณชาญชัยนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ปัญหาของเราคือมี อยู่ช่วงเดียวก็คือ
ตรงชะง่อนหินที่กดพื้นต่ำนะครับ
ต่ำประมาณสักหกเจ็ดเมตรแล้วเราต้องลอดข้ามให้ได้
รอดใต้นะครับรอดให้พ้นนะครับ
แล้วตอนที่เราเข้าไปครั้งแรกเนี่ย

แล้วก็กลับขึ้นมาวางแผนใหม่

ไปเจอห้องโถงนะครับที่ที่
ที่ไปเจอพระท่านนะครับ ตอนที่ไปเจอนี่พระท่านสภาพอาการเป็นไงบ้าง เอ่อตอนแรก

คือเราไปโผล่อยู่ในห้องโถงโถงหนึ่งเลย
ไม่มีอะไรเลยมีแต่สันสันดอนทราย
แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะ

แต่นี้ท่านก็ตะโกนตอบกลับมาเราก็ดีใจมาก
ประโยคแรกที่ท่านตอบกลับมาว่ายังไงบ้าง ท่านก็บอกเออ

ท่านก็ดีใจเราก็ดีใจนะครับต่างคนต่างดีใจ
ค่ะ
แล้วสภาพ ค่ะสภาพบรรยากาศตอนนั้นคือเป็นยังไงบ้าง?

สภาพแวดล้อมข้างในมืดนะครับมืดเลย
มืดมืดสนิทแล้วก็เราก็ เดินเดินหานะครับ
พูดง่ายเราเราเดินเราไปโผล่ปุ๊บนี่เราเจอสันทราย
สันทรายที่หนึ่งเราก็เราก็ปีนปีนขึ้นไปเลย
ถ้ำด้านในที่จะไปหาหลวงพ่อมันค่อนข้างแคบครับ
มันจะพอดีตัวอะไรประมาณนี้ครับ

ก็จะเป็นหนึ่งโถงแล้วก็ด้านด้านในก็จะเป็นโถงที่ว่าจะเป็นปาก
สุดท้ายก็ช่วยกันออกมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
พระมณัฐท่านก็มีอ่อนเพลียตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับ
เราได้ไปคุยด้วยนะครับมีกู้ภัยคนหนึ่งที่บาดเจ็บ
เราก็ได้ไปคุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปเยี่ยมดูอาการกันหน่อยนะครับ
เราสอบถามอาการของพระมณัฐจากนายแพทย์จตุพลท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนินมะปรางนะครับ
คุณหมอบอกว่าหลังจากพระมณัฐออกมาจากถ้ำได้ก็มีอาการหนาวสั่นเล็กน้อย
เนื่องจากพระมณัฐท่านต้องดำน้ำออกมา ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับนี่ฮะ
อยู่ที่ห้องพิเศษนะครับวันนี้เราได้รับอนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมอาการไปพูดคุยกับท่าน
อาการทั้งหมดปกติดีไม่มีไข้ ชีพจรความดันระดับน้ำตาลในเลือดปกตินะฮะ
คือคุณหมอเนี่ยบอกว่าพระมณัฐถือว่าท่านมีกำลังใจที่ดีด้วยนะครับ
แล้วก็เตรียมตัวในการเข้าไปปฏิบัติธรรมในถ้ำเนี่ยเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อยู่ห้าวันสี่คืนเนี่ยก็เลยยังสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้
เพราะมีเสบียงอาหารท่านจะเข้าไปปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านมีถั่วแผ่นมีคุกกี้สิงคโปร์ ค่ะ
แล้วพระมณัฐเนี่ยฮะที่เตรียมเข้าไปนะ ก่อนที่จะติดถ้ำนะ ค่ะ
แต่ปกติท่านจะออกมารับบาททุกเช้า เพียงแต่ว่าตั้งแต่เช้าวันที่สี่เนี่ย ใช่
ชาวบ้านบอกไม่เห็นพระออกมาเลย วันที่ห้าก็ไม่ออกมา ไม่เห็นออกมาเลย
วันที่หกไม่ออกมาไปบอกเจ้าหน้าที่ดีกว่าแล้วก็ไปช่วยกันเนี่ยนะฮะนี่คือเนี่ยฮะ
ที่ท่านเตรียมไปนะครับเวลาเข้าไปปฏิบัติธรรมในถ้ำ
โดยพระมณัฐท่านบอกว่าท่านจะแบ่งฉันก็คือฉันคุกกี้
วันละห้าชิ้นแล้วก็ถั่วแผ่นเนี่ยสองแผ่น
ที่เหลือเป็นพวกน้ำเปล่ากูโค้ชเกลือแร่นะครับ
ระหว่างที่ติดอยู่ด้านในก็เลยสามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้นะฮะ
ระหว่างที่อยู่ในรถพยาบาลที่คุณหมอคุยกับพระมณัฐนะครับ
ก็พูดคุยปกติคุณหมอบอกนะครับ
ท่านก็ไม่มีอาการลักษณะแบบเรื่องของการหวาดกลัว
จิตตกหวาดวิตกพวกนี้อันนี้ไม่มี

บอกถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยจริงนะ
อาตมาเนี่ย พร้อมที่จะสละชีวิตอยู่ในถ้ำในลักษณะของการปฏิบัติธรรม

ถ้าทุกอย่างปกติดีคาดว่าวันพรุ่งนี้ก็จะออกจากโรงพยาบาลได้
ที่รับนอนโรงพยาบาลก็มีการเอ็กซาเรย์ปอดให้ด้วยเพื่อประเมินว่าไม่มีการติดเชื้ออะไรนะครับ
ทั้งนี้ท่านก็ต้องรอรอดูอาการประมาณคืนนึงครับดีทุกอย่างครับผม
อาการสัญญาณชีพเรื่องของผมว่าผลเลือดผลอะไรก็น่าจะปกติหมด
วันนี้ทางโรงพยาบาลอนุญาตให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เข้าไป คุยกับพระมนัสนะครับ
หลวงพ่อบอกว่า ตอนที่อยู่ในถ้ำเนี่ย ได้สวดมนต์ ทำวัดเช้าเย็นแล้วก็นั่งสมาธินะฮะ
ขณะที่ติดอยู่ในถ้ำนะครับที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ปฏิหารนะครับ
แต่หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยแหละคือเรื่องของการช่วยเหลือที่รวดเร็วไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรหรอก ใช้ไฟให้น้อยประหยัดไฟให้มากที่สุดเทียนที่เตรียมไปก็ใช้ประหยัดที่สุดแล้วก็
บริหารจัดการน้ำกับ น้ำสะอาดกับ อาหารใหม่ จากที่ ฉันห้าก็มาเหลือสอง จาก ไอ้ที่ ตัวแผ่นกลมๆสองก็จะเหลือแค่ครึ่งแผ่น ไม่คิดว่าจะมามากมายขนาดนี้
แล้วก็ขอบคุณ ที่ยังมีลมหายใจต่ออายุสืบทอดต่อพระศาสนาแล้วก็ทำประโยชน์ให้ศาสนาชาติแผ่นดินได้เยอะ
ใครไม่เจอสถานการณ์อย่างนี้จะไม่จะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแบบไหน
ให้ฝึกจิตมาดีขนาดไหน

เอาง่ายว่าคุณประสาทแดกตายก่อน

เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาเรื่อย
เราก็พยายามเอาตัวรอดที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อยืดระยะเวลา
ทีแรกกะว่าปักหลักตรงนี้ตายตรงนี้แหละ ไม่สนใจอะไรแล้ว
ก็ชาตินี้ ทำมาแค่นี้ก็คือแค่นี้
เขากล่าวว่านั่งแล้วก็ให้น้ำท่วมตายไปเลย
อย่างนั้น ถ้าถ้าจะเอาภาษาทำเรียกว่าเข้าฌานตายไปเลย
ไม่มีปฏิหารหรอก

จัดการยังไงเร็วหรือช้า ถ้าเร็วก็รอดถ้าช้าก็ตายก็แค่นั้นเองเพราะไม่ว่า
เราจะอยู่ตรงไหนก็ตายอยู่ดีขอบคุณพวกเขานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมด
เป็นว่าหลวงพ่อก็ปลอดภัยดีนะฮะณขณะนี้
ท่านผู้ชมครับมีกู้ภัยท่านหนึ่งที่บาดเจ็บ
ระหว่างเข้าไปช่วยพระมณัฐนะฮะเราจะเห็นภาพตอนที่ออกมาจากถ้ำกัน
ถ้ำพระไสงามฮะเนี่ยคือพระมณัฐท่านถูกช่วยเหลือ
แล้วก็ไปส่งที่รถกู้ชีพรถพยาบาลแล้ว ค่ะ
แต่มีกู้ภัยท่านหนึ่งที่บาดเจ็บนะฮะเพราะว่าบาดเจ็บที่ขาด้วย
เพื่อนก็ต้องช่วยกันเนี่ยฮะ หามกันออกมานะครับ
ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน นะฮะอาการวันนี้เราก็ได้ไปเยี่ยมนะครับ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ ซึ่งผู้ที่เป็นกู้ภัยที่บาดเจ็บนะฮะ
เราได้ไปคุยด้วยนะครับ บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ก็คือ
นายวิทูลโล่เดชศักดานะครับ เป็นปฏิบัติการทีมปฏิบัติการภัยพิบัติ
เพื่อนพึ่งพาจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ ก็เป็นคนที่กอดพระในถ้ำที่เจอเจอพระด้วยนะครับ
เป็นชุดที่เข้าไปช่วยชีวิตนะฮะพระมณัฐนะครับ
บอกว่าบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะครับประสบอุบัติเหตุคือข้อเท้าพลิกนะฮะ
ระหว่างที่ช่วยพระออกจากถ้ำ ตอนนี้ไปตรวจสอบแล้วหาคุณหมอเรียบร้อยแล้ว
เป็นลักษณะข้อเท้าอักเสบนะครับอาการปลอดภัยแล้ว
นายวิทูลบอกว่าวินาทีที่เข้าไปช่วยไปถึงตัวพระมณัฐเนี่ย
ระหว่างทางค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะเพราะจากปากถ้ำเนี่ยต้องปีน
ปีนแล้วเดินเท้าไปอีกยี่สิบเมตร จากนั้น มีจุดที่ต้องเดินเท้าต่อไปอีก
พื้นที่ก็รายล้อมด้วยหินเยอะมาก เดินไปเรื่อยๆทีนี้เริ่มมีน้ำเอ่อแล้ว ค่ะ
จากน้ำเอ่อนี่ฮะ ตามภาพของกู้ภัยเลยนะครับของชุดปฏิบัติการ
พอน้ำเอ่อน้ำระดับสูงขึ้นเรื่อยๆหากจากจุดนี้นะที่เดินไปเนี่ย
จะไปเจอโถงหนึ่งมีลักษณะเป็นอุโมงลึกแล้ว อุโมงลึกเนี่ยผ่านได้ครั้งละคนนะฮะ
ต้องใช้เชือกเนี่ยทำแนวเป็นไกด์ไลน์กันไปนะฮะระหว่างทางของอุโมงนะครับ
ยังมีหินงอกหินย้อยอีก มืดก็มืดต้องคอยระวังด้วย
พอผ่านไปได้โถงหนึ่งไปถึงโถงสอง โถงสองเนี่ยเป็นจุดที่คาดว่าพระมนัสท่านอยู่ตรงจุดนั้น
ก็พยายามตะโกนเรียกกันอยู่สักสิบนาที ไม่มีเสียงขานรับอะไรมาเลย
ก็เลยตัดสินใจว่าสงสัยต้องดำผ่านจุดที่เป็นแอ่งกระทะของโถงตรงนี้นะฮะ
จะต้องดำผ่านไปนะครับ คือระหว่างเนี้ยนะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่ดำไปเนี่ย
ได้ยินเสียงพระมณัฐตะโกนมานะฮะ ตะโกนขานรับมาว่าโยมโยมหลวงพ่ออยู่นี่
ห่างจากเนินดินไปสักสองร้อยเมตร แล้วก็ไปถึงกันนะฮะ
พอไปถึงก็เจอพระมณัฐอาการหนาวสั่นอยู่ตอนนั้นนะครับ
แต่ว่าทางทีมกู้ภัยที่ไปเจอเนี่ยบอกว่าโอ้โหพอเจอพระเนี่ยแบบดีใจ
คือดีใจแบบขนลุกไปหมดนะฮะเหมือนกับโอ้โหดีใจด้วยที่เจอพระยังมีชีวิตอยู่ฮะ
โยมโยมอยู่นี่ครับผมครับแล้วทีนี้ท่านก็เริ่มแรกที่พี่เห็นเลยคือโอ้โหผมขนลุกมาก
คือท่านก็ถือว่าแข็งแรงนะครับเพียงแต่หนาวสั่นเพราะว่าอยู่ในหนาวมาก
แล้วยืนครับยืนเดินได้สบายตามปกติเลย
ขนลุกยกมือขึ้นหัวเลยครับว่าท่านแข็งแรงยังแข็งแรงอยู่ครับ
ตอนนั้นเราลุ้นไหมว่าท่านจะอยู่ถูกครับลุ้นมากเลยครับ
เพราะว่าโถงนี้จะเป็นโถงสุดท้ายที่ถ้าไม่เจอแล้ว น่าจะสุด

ที่นำท่านออกมาแล้วพักท่านประมาณสักสักประมาณครึ่งชั่วโมง
มันเริ่มเริ่มตัวเย็นน้ำเย็นมากครับ
แต่ทีนี้มันจังหวะจังหวะหินมาแล้วตกลงไปในหลุม
ข้อเท้าแบบ ติดเข้าไปเลยครับแล้วทีนี้แท้งที่แบกมาประมาณสามสิบกิโล
ทับ ทำให้กดตัวลงไป
พี่วิทูลนี่ข้อเท้าพลิกตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่บาดเจ็บอีกสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
นายชาญชัยสุภวีรกุลนะครับเป็นทีมปฏิบัติการภัยพิบัติเพื่อนพึ่งพาเหมือนกันนะครับ
มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า หัวเข่าเนี่ยไปกระแทกหิน นะ ค่ะ
ก็มีอาการเขียวแล้วก็ช้ำนะครับ
อีกคนนึงคือนายวิทูลสุขสวัสดิ์เป็นกู้ภัยรื่นจิตอาสา
นี่บาดเจ็บนะแข้งแตกนะฮะ
แล้วก็นายวิทูลโลเดชศักดาที่คุยกับเรานะครับ
บาดเจ็บข้อเท้าพลิก นี่ฮะสามท่านนะครับที่บาดเจ็บ ค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่ช่วยพระมณัฐออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกคุณรณชัยจิตวิเศษค่ะ
ก็มีการออกมาแถลงข่าวสรุปภาพรวมแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ
ที่ให้การช่วยเหลือทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วก็มีการแบ่งงานกันทำในที่สุด
จนสามารถนำพระมณัฐออกมาได้นะคะ
หลังจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะถอดบทเรียน
กรณีของพระมณัฐเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปในถ้ำโดยภารการ
แล้วก็เสี่ยงที่จะติดถ้ำแบบนี้อีก
แล้วก็จะมีการประสานงานให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางมาตรการในการเข้าท่องเที่ยว
ชมถ้ำแห่งนี้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งวันนี้ที่ท่านก็พูดด้วย
สาเหตุที่มีการเปลี่ยนแผนจากเดิมที่วางไว้ว่าจะมีการใช้เครื่องสูบน้ำ
สูบน้ำออกมาก่อนจากถ้ำนะคะ
เพราะวันนี้ท่านบอกว่าคือเป็นเรื่องที่ดี
เพราะว่าอากาศปลอดโปร่งไม่มีฝนตก
แล้วก็ปริมาณน้ำในถ้ำมีการลดระดับลงถึงสิบห้าเซนติเมตร
ก็เลยมีการตัดสินใจเปลี่ยนแผนค่ะ
โดยการให้พระมณัฐดำน้ำออกมา
ไม่ต้องรอเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกมานะคะ
ถ้าเกิดว่ารอเครื่องสูบน้ำเนี่ยอาจจะช้ากว่าการให้พระเนี่ยดำน้ำออกมานะคะ
ท่านก็มีการสมมุติด้วยท่านบอกว่าสมมุติมีการสูบน้ำออก
แล้วก็ต้องรอระดับน้ำลดลง
ถ้าโชคไม่ดีเหมือนวันนี้คือฝนตกลงมาซ้ำอีก

การช่วยเหลือพระมนัสเนี่ยก็จะยิ่งล่าช้าออกไปนะคะ คงต้องมอบให้สำนักบริหารพื้นที่สิบเอ็ดนะครับสำนักบริหาร
พื้นที่อนุรักษ์สิบเอ็ดแล้วก็อุทยานทุ่งแสลงหลวงเนี่ยอาจจะต้องต้องเข้ามาบริหารจัดการในเรื่องของการอนุญาตให้คนเข้านะครับไม่ว่าจะ
ใดแล้วเพราะไม่งั้นเนี่ย ก็จะเกิดเหตุการณ์อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำขึ้น
ปรางอำเภอเนินมปรางจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ถ้ำนี้ก็ลึกกว้างใหญ่นะฮะ
ด้านในก็สลับซับซ้อนนะครับ
แล้วยังมีเรื่องราวอาถรรพ์ที่เขาบอกเล่าต่อต่อกันมานะครับ ค่ะ

เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจแล้วก็ไปดูเรื่องราวความลึกลับของถ้ำแห่งนี้นะครับ
ถ้ำพระไสงามเนี่ยจุดที่พระมณัฐท่านไปติดอยู่
แล้วออกมาได้แล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวความอาถรรพ์สิ่งเล่นลับ
อยู่มากมายนะฮะตามคำบอกเล่านะครับ แต่ถ้ำแห่งนี้เนี่ยนี่เป็นภาพ
ในอดีตนะฮะ จะเป็นฤษีแบบนี้นะครับเป็นพระสงฆ์เป็นผู้คนทั่ว
ไปเนี่ย บอกว่าเนี่ยเป็นสถานที่ที่เหมาะเหลือเกินกับการนั่ง
สมาธิวิปัสนากรรมฐานปฏิบัติธรรม ก็เลยมากันเยอะนะฮะ แต่ส่วน
มากเนี่ยเขาก็จะดูเวลามาในช่วงหน้าร้อนค่ะนะถ้ามาหน้าฝนฝน
ตกหนักน้ำท่วมถ้ำปิดทางเข้าออกทีนี้ยุ่งนะครับแต่ก็มี
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในถ้ำเนี่ยหลายคนจากหลากหลายกรณีนะ
ครับพระที่ศูนย์หายในถ้ำแล้วหาไม่เจอเลยเนี่ยนี่ก็มีนะ
ครับ จากการสำรวจพบว่าดูจุดนี่คือจุดด้านหน้าทางเข้าถ้ำ
ก่อนนะฮะ ทางเข้าถ้ำเลยเนี่ยจะมีพระพุทธรูปนะครับแล้วมี
การปั้นรูปท้าเวชสุวรรณสีขาวเอาไว้สองตน นะฮะ ท้าเวชสุวรรณสีขาว
ตนนะครับอยู่ที่ปากทางเข้าถ้ำด้วยนะฮะซึ่งท้าเวสุวรรณ
เนี่ยตามความเชื่อก็คือเป็นผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ แล้ว
นี่คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่ามนะครับที่มีการสร้าง
เอาไว้ด้วยให้คนที่จะเข้าถ้ำมาปฏิบัติธรรมเนี่ยได้กราบไหว้
สักการะก่อนนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ด้านหน้าทางเข้าปากถ้ำพระ
ไสงามมี รูปปั้นพญานาคด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ท้าเวสุวรรณนะฮะสีขาวเนี่ยอยู่
ด้านหน้าพระพุทธรูปส่วนนี้คือพญานาคนะครับพญานาคสีเขียว
มรกฏเจ็ดเสียนนะฮะ ลักษณะ ผิวกาย แบบนี้นะครับ พญานาคผิวสีขาวสีทอง
บีบมวยผมด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งสารพระภูมิเจ้าที่เอาไว้ด้วย
ซึ่งก็พบว่ามีชาวบ้านแถวนี้นะครับหรือว่านักท่องเที่ยว
ว่าคนที่มาที่ถ้ำมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ย
นำพานบายสีรูปพญานาคมาวางไว้ที่หน้าถ้ำด้วย
นี่นะฮะนี่เป็นจุดหน้าถ้ำทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับแม่ชีท่านหนึ่งนะฮะท่านชื่อแม่ชีสวยนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
ชีบอกว่าเคยเข้าไปนั่งสมาธิในถ้ำพระไสงามนะฮะ
เคยเข้าไปหลายครั้งแล้วด้วยแม่ชีบอกว่า
ตัวแม่ชีเองหรือว่าพระสงฆ์นะหรือว่าบุคคลต่าง
เนี่ยชอบเข้าไปด้านในถ้ำพระไสงาม
เพราะด้านในเนี่ยเงียบสงบมากเหมาะกับการนั่งสมาธิ
แล้วบรรยากาศในถ้ำก็เย็นสบายนะฮะนั่งสมาธิแล้ว
ถ้าเกิดกระหายน้ำ ในถ้ำเนี่ยก็มีทานน้ำไหลด้วยนะครับมีทางน้ำไหล
ที่สามารถไปไปตักน้ำเนี่ยมาดื่มได้นะครับ ข้างในมันก็ เข้าไปลึกเหมือนกันเนาะกว้างมีสถานที่ ดูแลหรือว่าเที่ยวมีสวยๆทั้งนั้นแหละแต่ต้องเดินเข้าไปลึกถ้าลึกไปมันจะเป็นต้องใช้มนุษย์กบดำน้ำไปอีกทีหนึ่งเพราะมันมีน้ำเป็นนี่ ที่มันก็สงบดีค่ะ เป็นเป็นที่สูงสวย น่านั่ง

แต่ไปก็มันก็ไม่น่ากลัวนะไปช่วงที่ฝนไม่มีน่ะ
ถ้าหน้าฝนไม่มีคนเข้าหรอก
นี่แม่ชีนะฤษียังมาฤษียังเข้าไปอะนะ
ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจภายในถ้ำด้วยนะคะ
มีพระรูปหนึ่งที่ท่านเคยเข้ามาวิปัสสนากรรมฐานในถ้ำเนี่ยเป็นผู้นำทาง

เส้นทางเข้าไปในถ้ำค่ะคุณผู้ชมคือต้องปีนบันไดขึ้น
ระยะทางยี่สิบเมตรความชันของบันไดสักประมาณสี่สิบห้าองศา
จากนั้นจะเจอทางลงเข้าปากถ้ำ
มีความชันสามสิบองศาระยะทาง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตร
ตลอดเส้นทางก็จะเป็นลักษณะคือทางคดเคี้ยว

ใช่ค่ะ อ่า แต่เขาทำบันไดกันไว้แล้ว แต่มันชันมากนะดิ่งลงไปเลยนะ

บันไดแบบนี้แล้วลักษณะข้างในเนี่ยจะมีหินงอกหินย้อยตลอดเส้นทางนะคะ

พอลงไปเสร็จปุ๊บก็จะไปพบกับเส้นทางที่ราบ
สามารถเดินได้ด้วยเท้าเปล่านะไม่ต้องใช้บันไดแล้ว

เห็นไหมหินเต็มไปหมดเลยอะ ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้จากจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมไปจนถึงสามแยก
จะมีระยะทางสองร้อยเมตรถ้าเกิดว่าเลี้ยวขวาเนี่ย
จะเป็นทางน้ำไหลซึ่งเป็นทางออกไปสำนักสงฆ์
แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะคะ จะเป็นทางที่ไปพบกับแอ่งกระทะ
จากจุดสามแยกนี้ไปจนถึงแอ่งกระทะระยะทาง๑๕๐เมตร
ครับนี่พระท่านพาเราเข้าไปนะฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยท่านเป็นคนนำทางนะคะ
แอ่งกระทะนี้นะคะคุณผู้ชมมีระยะทางสิบห้าเมตร

ขนาดความกว้างของทางเดินปกติคือ เก้า เมตร
ส่วนจุดที่แคบที่สุดของแอ่งกระทะคือ
บริเวณนี้จะมีหินงอกหินย้อยอยู่ที่ผนังถ้ำค่ะ
วัดความสูงจากพื้นถ้ำถึงยอดแหลมของหินย้อย
อยู่ที่หนึ่งเมตรกับหกสิบเซนติเมตร
ถ้ามุดผ่านจุดนี้ไปได้ก็จะไปเจอกับเนินสูง ยี่สิบ เมตร
คาดว่าจุด นี้แหละค่ะจะเป็นจุดที่พระมณัฐเนี่ย นี่ ผู้หญิง
พักอยู่ภายในถ้ำไสงามนะ

กลางวันนี่ด้านในก็มืด

นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วพอเดินเข้าไปเรื่อยนะคะ
ก็จะไปเจอกับฤษี
ฤษีท่านนี้ท่านบอกว่า
ถ้ำแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่ถ้ำธรรมดานะคะ

และไม่เหมือนถ้ำขุนน้ำนางนอนค่ะ

ตอนที่คุณภูริพัฒน์เดินเข้าไปเนี่ย
มีการผูกเอาไว้ที่หินงอก

ไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อเดินมาแล้วมองไม่เห็นกัน
เดินชนเข้ามานี่เกิดอุบัติเหตุนะครับ

เนี่ยคุณภูริพัฒน์ก็เดินไปเรื่อยนะครับ
คือพอเดินเข้าไปจะเจอน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำมากขึ้นเรื่อยเหมือนกันนะครับ
แล้วได้ยินเสียงสวดมนต์ดังกล้องอยู่ในถ้ำด้วยนะ

ตอนนั้นก็งงกันว่าเอ๊ะเสียงใครมาสวดมนต์ ค่ะ

สุดท้ายแล้วทีมข่าวก็ต้องเดินตามหาต้นต่อของเสียงนะคะ

สุดท้ายแล้วไปพบกับฤษีท่านหนึ่งค่ะ
ท่านนั่งสวดบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ภายในถ้ำ
หน้าพระพุทธรูปองค์สีเขียวมรกฏนะคะ
แล้วก็มีเต็นต์อาหารที่เตรียมไว้สำหรับประทังชีวิตด้วย
เทียนไว้สำหรับส่องสว่างนะฮะ

จากนั้นคุณภูริพัฒน์ได้มีโอกาสคุยกับฤษีตนนี้นะคะ
ทราบว่ามาปฏิบัติธรรมภายในถ้ำแห่งนี้ได้สองวันสองคืนแล้ว
คืนก่อนหน้านี้มีกู้ภัยตามเข้ามานะคะมาตามหาพระ
ก็เลยทราบว่ามีพระติดอยู่ในถ้ำ
แล้วก็ตอนที่สวดมนต์ภาวนาอยู่ในถ้ำเนี่ย
ท่านฤษีบอกว่าท่านได้กลิ่นทูบโชยมานะครับ
คล้ายกับว่ามีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ภายในถ้ำ
แล้วเขาจะเอาชีวิตพระรูปนั้น

ฤษีตนนั้นก็เลยพยายามสวดมนต์เพื่อช่วยเหลือ
สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำว่า
มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเอาชีวิตพระรูปนั้นไป
มีแต่จะสร้างเวรสร้างกรรมกันเพิ่มเติมอีก

ช่วยเหลือพระมณัฐได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์พระรูปนั้นยังไม่รู้ก็คงจะค่อยปลอดภัยแล้วเนาะ ปลอดภัยแล้ว ใช่ แต่ก็น่าแปลกผมก็ไม่เคยสัมผัสเมื่อคืนมาก่อน ผมรู้ดีออกไปแล้วออกไปแล้วเขาช่วย แล้วแล้ว อ่าสาธุ
จะเอาไป ผมก็เลยมาสวดมนต์ทำพิธีถอนให้เขาปลดปล่อยเขาไปแล้วก็ ชี้ช่องทางไปมันไม่ได้ประโยชน์อะไรที่จะเอาชีวิตพระภิกษุ ไม่ได้ประโยชน์ ใช่ใช่
มีแต่จะสร้างเวรสร้างกรรม ถูกต้อง
ความเชื่อนะฮะอันนี้ตามที่ฤษีคนนี้เขากล่าวอ้างกับเรานะ

ฤษีตน นี้ยังบอกอีกนะว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่ถ้ำธรรมดา นะคะภาพแห่งเป็น จำลองขอ
ไม่เหมือนถ้ำขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะเพราะมีประวัติเนี่ยยาวนาน
หากมองไปอีกมิติหนึ่งของถ้ำเนี่ยถ้ำแห่งนี้จะเป็นห้องพักของนคราช
ซึ่งจะพากันมาสวดมนต์ที่นี่ถัดไปอีกชั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ฤษีบอกว่าจะเป็นเหมือนกับเขาพระสุเมน ลึกสุดในถ้ำจะมีโคตรเหล็กไหลอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
มันเป็นห้องพระของนาคราช เวลาเขาจะสวดมนต์กันในโลกทิพย์ อ๋อสาธุ
ภูมิทิพย์ของเขาเนี่ย จิตทิพย์ของพวกเขาเนี่ย
สาธุ ส่วนเข้าไปลึกๆนี่มันก็จะเป็นเอ่อเขาพระสุเมรุมันก็จะเป็น
เสาหลักเมือง ลึกเข้าไปมันก็จะเป็นห้องสมบัติ ที่ ใช่ เออสาธุ
ลึกเข้าไปสุดเลยในผนังถ้ำจะเป็นนิลกาหมดเลย

มันเหมือนกับนิลมันเหมือนกับโคตรเหล็กไหลอยู่ที่นั่น
คุณภูริพัฒน์ก็ถามฤษีตนนี้นะคะว่าทำไมถึงมาบำเพ็ญเพียรภาวนาที่นี่นะคะ
ฤษีบอกว่าเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยตนเองเคยมาจอดรถที่หน้าถ้ำ
จอดรถแล้วก็นอนรถกระจกด้วยตอนนั้นสักประมาณตีหนึ่งตีสองครับ
ฝันค่ะฝันเห็นคนรูปร่างสูงแปดศอกเดินออกมาจากถ้ำ
แล้วก็มาทุบรถของตนเองนะตอนนั้นก็เลยตกใจตื่นนับตั้งแต่นั้นมา
ก็เลยมาบำเพ็ญเพียรภาวนาภายในถ้ำเพื่อสร้างบุญบารมีนะคะ

แต่ว่าผู้ชายที่เราคุยด้วยเขาบอกเป็นฤษี แต่วันนี้อาจจะใส่ชุดสีขาวใช่ไหม ค่ะ
ก็แสดงว่าในถ้ำเนี่ยมันจะมีหลายจุดอย่างจุดนี้เขาเข้ามาสองวันสองคืน
แต่ของจุดพระมณัฐเนี่ยท่านไปเจอจุดที่น้ำท่วมพอดี
ก็เลยออกมาไม่ได้นะครับถ้ำแห่งนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ผ่านมามักจะมีผู้ที่เข้าไปในถ้ำแล้วเอาเครื่องมือเนี่ยเข้าไปด้วย
นี่ด้านบนนะฮะถ้ำนี่กว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ
เข้าไปด้านในเนี่ยเอาเครื่องมือไปซ้อหินสีดำ
ที่ชาวบ้านเรียกว่าเหล็กไหลนะเพื่อจะเอาออกมานะครับ
แต่บางคนก็บอกว่าลักษณะเหมือนกับเป็นหินสีดำที่เอามาเป็นวัตถุมงคลบูชาแทนเหล็กไหลอะนะฮะ
เพียงแต่มันสีดำเหมือนกันนะครับ
หลังจากเดินเข้าไปในถ้ำสักสี่สิบนาทีวัดระยะทางจากปากถ้ำเนี่ย
ก็ราวห้าร้อยเมตร จะมีห้องโถงที่สองเขาเรียกกันห้องโถงที่สองนะฮะ
ตรงนี้เขาเรียกกันว่าห้องเหล็กไหลหรือเมืองเหล็กไหล
นี่นะฮะเนื่องจากมีแร่ที่มีคราบสีดำมันเกาะติดที่ผนังกับตัวก้อนหิน
แบบ เลื่อมดำสนิทเลยอะ แต่มันไม่สามารถแกะหรือหยิบออกมาด้วยมือเปล่านะครับ ค่ะ
คือผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปสำรวจเนี่ยเจอร่องรอยการซ้อด้วยนะฮะ
การซ้อบางจุดด้วยนะครับเดินเข้าไปถึงห้องเหล็กไหลตรงนี้เนี่ย
ต้องมุดลอดซอกหินลงมาอีก แต่ว่าสภาพด้านในนี้มีลมพัดเย็นต่อเนื่องนะครับ
มีพวกร่องรอยน้ำท่วมให้เห็นด้วยนะครับคือถ้าเข้าฤดูน้ำหลากน้ำท่วมหน้าฝนเนี่ย
คือต้องมุดดำน้ำลอดซอกหินกันนะฮะแน่เลยอะเนี่ยตรงนี้นะครับ
ถ้าน้ำท่วมเข้ามาเนี่ยนะครับนี่หน้าร้อนยังเข้ากันได้นะครับ
พระผู้ดูแลสำนักสงฆ์ถ้ำพระไสงามนะครับบอกว่า
ถ้ำพระเนี่ยเป็นเสมือนเมืองลับแล คือพอลงไปเนี่ยลักษณะเหมือนกับ
เป็นวังที่มีน้ำไหลตลอดในถ้ำก็เป็นห้องโถงนะฮะ
คนหรือพระเนี่ยเข้ามาอาศัยได้นะครับ
ถ้าจำทางออกได้นะครับแล้วก็ไม่ติดเรื่องของน้ำที่ขังอยู่นะครับ
ถ้ำนี้ประวัติยาวนานนะครับถ้ำพระไสงามนะครับปี สองพันห้า
มีเสียงล่ำลือกันว่ามีพระรูปหนึ่งมากับสมเนรรูปหนึ่ง
เข้าไปปฏิบัติธรรมในถ้ำแล้วศูนย์หายไป
จากนั้นปีสองพันห้าร้อยสิบมีชีปะขาวคนหนึ่งเข้าไปปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
ก็ศูนย์หายไปปีสองห้า
มีคณะสำรวจชาวต่างชาติมาสำรวจถ้ำ
ไม่ได้ข้อมูลอะไรออกมาเลยนะฮะปีสามเก้ามีชาวต่างชาติกลุ่มเดิมกลับมาอีก
มาสำรวจอีก ไปเจอปลาสีขาว
ไร้ตาอยู่ในถ้ำแห่งนี้ นี่นะฮะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ กลุ่มชาวต่างชาติ
กลับมาสำรวจอีกทีนี้มาสองครั้งด้วยนะครับ
แต่ละครั้งใช้เวลาสำรวจไม่น้อยกว่าเก้าชั่วโมงแต่ที่สำคัญก็คือ
ชั่วโมงที่เขาออกมาเนี่ยเพราะเขาบอกว่า
มันหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ คือไม่รู้จุดสิ้นสุดมันอยู่ตรงไหนนะฮะ ค่ะ
ก็เลย เนี่ยฮะสำรวจได้สองครั้งครั้งละเก้าชั่วโมง
นี่คือเรื่องราวของถ้ำพระไสงามนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็พาเดินสำรวจด้านในหมด
พระมณัฐช่วยออกมาได้เรียบร้อยแล้ว